อยู่กับสถานการณ์โควิดนะฮะแต่ปรับอารมณ์สักนิดนึง
หนุ่มนักดนตรีคนหนึ่งเนี่ยโควิดงานปิดเรียบร้อยแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์กลับบ้านฮะกลับบ้านจังหวัดสุรินเนี่ย
ตั้งใจจะไปกักตัวคันนามีไม่กักฮะโรงพยาบาลสนามมีก็ไม่กักฮะ
อยากจะไปกักตัวที่เมนเผาศพและกักตัวอยู่ตรงนั้นจริง ๆ ครับ บรรยากาศดีนะครับ ดีมากลมพัดเย็นสบายนะครับ อ่าครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ

คนเดียวนะฮะอยู่ของเขาคนเดียวไม่มีใครเลย
นี่คือกลางคืนครับ
กลางคืนหลอนสุดฮะแต่กลางวัน
กลางวันก็หลอนพอกัน
อันนี้มากักตัวอยู่ที่
บ้านกล้วยหมู่สิบตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ที่วัดในหมู่บ้านนะครับผม
มันอาจจะดูโล่งๆปนหลอนนะฮะแต่

เสกศักดิ์ทวีชาติอายุสี่สิบสองปี

พร้อมจะมากักตัวข้างเมนอยู่ในวัดสันติธรรมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ฮะ
ไม่ไปพักศูนย์โรงพยาบาลสนาม

เขามีพร้อมอยากอยู่คันนาก็มีให้
อยากอยู่ศูนย์เด็กเล็กซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนาม
เป็นที่กักตัวก็ไม่ไปฮะอยากอยู่แบบนี้สะดวกแบบนี้
ทุกคืนไม่มีใครทุกคืนไม่มีใครทำให้ตื่น
ตอนเช้ามาก็สดชื่นหยิบไม้กวาดขึ้นมากวาด
ช่วยวัดทำงานทำความสะอาดแบบนี้
ไม่กลัวผีเหรอไม่กลัวผีจะกลัวอะไร
สิ่งที่กลัวที่สุดคืออาจจะมีคนร้ายมาโจรกรรมทรัพย์สินได้
โดยเฉพาะมอเตอร์ไซคู่ใจบิ๊กไบท์

และตอนนี้ถ้าหากโดนขโมยมอเตอร์ไซค์ไปใจคอไม่ดี
ถามคำเดียวคือผีไม่เคยกลัว
และตอนนี้ไปมาคือมีเพื่อนเยอะอีกแล้ว
เพื่อนใครไหนเพื่อนเพื่อนเป็นแก๊งหมา

คงกลางคืนมันก็เดินมาหอนใกล้บ้าง

หมามี ผีผี ไม่อยากรู้เรื่องหมาอ่า ครับ

ดังนั้นพี่เสกก็เลยบอกว่าไม่มีปัญหา
อยู่ตรงนี้ชัวร์ไม่มีการย้ายไปที่ไหนอย่างแน่นอน
วัดสันติธรรมสุรินฮะ
พี่เสกบอกก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นนักดนตรี
นักดนตรีโควิดก็ต้องปิดสถานบันเทิง

จากนักดนตรีก็พร้อมจะทำงานทุกอย่างที่มันมา
มันผ่านเข้ามาอะไรก็ได้จากนักดนตรี
อะไร ก็ได้ ที่ได้เงิน เป็นคนงาน ก่อสร้างฮะ เออแต่คนงานก่อสร้างก็ไม่มีงานให้ ทำ ดังนั้น ไม่รู้จะทำไงแล้วฮะอยู่ที่สมุทรสาคร สมุทรสาครอยู่ที่กระทุ่ม อะ ใช่ ค่ะ
ครมุ่งหน้ากลับบ้านสังขะดีกว่าไปตายเอาดาบหน้า
บิดมอเตอร์ไซค์มาห้าร้อยกิโลเมตรนะฮะ
ก่อนจะกลับไปอยู่บ้านตัวเองก็ต้องมีการกักตัว

เหลืออีกครึ่งทางอีกเจ็ดวันข้างหน้า
ก็จะได้กลับมาอยู่บ้านตามปกติหางานทำต่อไปครับ
สู้นะคะพี่เสก นะคะ ทีนี้ ใช่ครับ